วันนี้มาทริปใหญ่นะครับ ที่จังหวัดไหนไม่บอกนะจะบอกว่า
ท่อไม่ดังนะครับ ไม่มีการแข่งบนสนาม
น้ำไม่อาบ หลายคนคงอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้
กันมาบ้างแล้วเนี่ยนะครับผ่านทางการนำเสนอข่าว เมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมานี่
แต่หลายๆคนก็อาจจะยังงงอยู่นะฮะว่าน้ำไม่อาบคืออะไร
แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการทำบุญหรือว่าเรื่องของดราม่าต่างๆ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทริปน้ำไม่อาบเนี่ยมันเกิดจากกลุ่มคนที่ชื่นชอบการขี่จักรยานยนต์หรือว่าการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็รวมกลุ่มกันขึ้นไปทำบุญที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ปรากฏว่ามันก็มีดราม่ามาเมื่อตั้งแต่ถ้ายังจำกันได้คือช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ที่คลายล็อกดาวน์ใหม่ๆนะครับช่วงที่เราก็ทั้งประเทศเลยก็เจอกับโควิดเจอกับสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้เราต้องล็อกดาวน์
คลายล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยกลุ่มน้ำไม่อาบนี่เขาก็เริ่มรวมตัวกันเพื่อที่จะไปทำบุญ ในครั้งนั้นเนี่ยก็มีการรวมตัวกันอยู่ตรงประมาณสัก ห้าพัน คันได้โดยประมาณนะอันนี้จากข้อมูลต่างๆที่ได้สรุปมาเนี่ยนะครับ ห้าพัน กว่าคันที่รวมตัวขึ้นไปที่ภูทับเบิกชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนสิครับแล้วก็เดือดร้อนยังไงอะแล้วมันเดือดร้อนยังไงกับการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่ได้ยืมมอเตอร์ไซค์เข้ามาขี่ใช่แต่ว่าในแง่ของคน
ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยอย่างที่เห็นโพสต์นี้นะฮะ คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านเขาก็ ถึงกับต้องโพสต์ว่า บันเทิงตั้งแต่ตีสามเลย นะเสียงของรถเนี่ยมันดังสนั่นเลย ถ้าคือมีบ้านอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยไงอันนี้ก็ต้องใจต้องนิ่งนิดนึง อันนี้เป็นเสียงสะท้อนจากทางด้านของชาวบ้านในพื้นที่ ส่วนกลุ่ม น้ำไม่อาบเนี่ยเขาก็มีการโพสต์โต้เรื่องนี้ออกมาว่า คือ ในแง่ของ

การที่มีรถยนต์คันหนึ่ง ยูเทิร์นกลับรถมาแล้วก็บอกว่าคือจังหวะอาจจะเบรกกันไม่ทันนะครับแล้วก็เลยทำให้หนึ่งในกลุ่มที่มากับกลุ่มนักบิดกลุ่มนี้ก็ชนเข้าไปแล้วก็มี บาดเจ็บมีเรื่องของสภาพรถที่ได้รับความเสียหายด้วย มันก็มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งคุณผู้ชมนะครับที่ออกมาในลักษณะของการประชดประชัน คือมีผู้
คลิปเนี้ยมันไม่ได้มีการซิ่งรถไม่ได้มีการแข่งรถอะไรเสียงท่อก็ไม่ได้ดังส่วนที่ได้ข่าวกันมาต่างต่างนานานั้นน่ะบอกเลยน่ะว่าเป็นพวกมดมะแรงสาบตัวนั้นแหละ

กลุ่มที่จับกลุ่มกันตรงนั้น ก็เบิ้ลรถเสียงดัง นะครับรวมถึงมีเรื่องของการฝ่าไฟแดง และที่สังเกตข้อสังเกตหนึ่งเลยเนี่ยคือทางชาวบ้านบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ รถเกือบทุกคันส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับ ทีนี้ในเรื่องของ กลุ่มที่มารับรองกลุ่มนี้เนี่ยก็

ติดต่อมาทางเพจว่าเออมาทุกเดือนได้ไหมเหมือนกับเศรษฐกิจมันหมุนเวียนเขาบอกเขายัง ไม่อยากไม่ไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าไม่เอาทุกเดือนดีกว่าขอปีละครั้งพอเพราะอะไรเพราะว่าเขาเองเขาก็เกรงใจประชาชนครับขอแค่ปีละครั้งพอแล้วเขาก็ยังฝากมาบอกว่าเปิดใจหน่อยคนที่อยู่ในพื้นที่ แล้วเขาก็ฝากมาถามนะครับว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เคยช่วยอะไรบ้างไหมอันนี้ย้ำนะว่าเป็นเป็นเสียง
จากทางด้านของทางกลุ่มเพจเมลายรัชดาแฟนเพจหรือว่ากลุ่มที่เป็นทริปน้ำไม่อาบเนี่ยนะฮะ เขาก็บอกว่าคืออยากให้เปิดใจหน่อยคือคนในพื้นที่เนี่ย ช่วยอะไรในพื้นที่ตัวเองบ้างแล้วหรือยัง ถ้าไม่ได้ช่วย ก็อยู่เฉยๆอันนี้เป็นเสียงจากทางด้านของเพจเมรายรัชดาแฟนเพจนะครับ ทีนี้ในแง่ของการจราจรแน่นอนมันต้องมีกฎ คนที่อยู่เรื่องของการดูแลเรื่องกฎจราจร

ที่เราว่านะครับ โดยเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็จะมีส่วนน้อย ซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะเพราะว่าการสื่อสารยังเข้าไปไม่ถึง
หรือเขาเขาเขาเข้าไม่ถึงการสื่อสาร ที่เขายังมาแบบระบบเดิมคือต่างคนต่างมา
แต่ก็ไม่ไม่ได้สร้างปัญหากันถึงขนาดว่า อาจจะรับไม่ได้นะครับ
ก็ปัญหามีเกิดบ้างนะครับ แต่ว่าเด็กเหล่านี้ผมสังเกตดูก็ก็คือยังอยู่ในกติกา
แล้วเขาเขาผ่านประสบการณ์มาสองปีสามปีมาเนี่ยเขาก็เรียนรู้นะครับพอเข้าเมืองก็ไม่ไม่ไม่มีการขับรถเร็ว
อยากจะให้ช่วยลงข่าวในแง่ของเงินกฐินมั่งได้ไหมว่าเขาไปได้ยอดเงินกฐินมาเท่าไหร่
เดี๋ยวเรานำเสนอให้ในทั้งสองมุมเลยก็แล้วกันนะครับ
ยอดเงินที่ทางด้านของกลุ่มนะกลุ่มน้ำไม่อาบนะครับแล้วก็ทางด้านของเพจเมลารัชดาแฟนเพจที่เขาลงเอาไว้เนี่ยนะครับที่ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้เลยเนี่ยนะครับ
ยอดเงินในการที่เขารวมตัวไปทำบุญกฐินกันในครั้งนี้ นะครับก็ต้องบอกว่ายอดเงินเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะ
ยอดเงินที่เขาได้เลยคือยอดเงิน สี่แสนหนึ่ง
พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทครับ